กลับมาออนทัวร์กันต่อนะคะคุณผู้ชมเมนูต่อไปนี้อาจจะดูบ้านๆสักนิด
แต่รับประกันเลยว่าเล่าเส้นเป็นเรื่องคัดสรรมาต้องไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน
เพราะใครทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ได้ต้องใจรักในการรอ
ก็ลูกค้าเขาเยอะจริงเลยนะคะ
ว่าแล้วคุณน็อตก็รีบไปเข้าคิวสิคะเดี๋ยวอดทานไม่รู้นะเป็นดาราก็ต้องเข้าคิวอะเนาะ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แห่งหนึ่งครับ
ที่ขายดีมากครับอยู่ในซอยเจริญใจหรือว่าซอยเอกมัยสิบสองเนี่ยนะครับ
ร้านนี้นะครับพูดตรงเลยผ่านมาหลายรอบแล้วครับ
เห็นคนยืนต่อแถวกันยาวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยนะครับผม
อยากจะรู้แล้วว่าเคล็ดลับของเขาเนี่ยมีอะไรทำยังไงถึงทำให้ดึงดูดลูกค้าได้มากขนาดนี้นะครับ
เดี๋ยวรอต่อคิวสักนิดนึงนะครับถ้าได้คิวผมเมื่อไหร่เนี่ยจะไปสืบเอาความลับมาให้คุณผู้ชมทันทีเลยครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่คุณน็อตพูดถึงคนแถวนี้เขารู้จักกันในชื่อก๋วยเตี๋ยวกลางซอยเจริญใจค่ะ
การันตีความเป็นเจ้าดังขายดีประจำซอย
อะเดี๋ยวจะไม่เชื่อให้ดูภาพกันสักหน่อยขายดีแค่ไหนถามใจเธอดูโอ้โห
มีลูกค้ามาต่อแถวรอทานยาวแบบนี้แทบทั้งวันเลยล่ะค่ะ
อยากรู้แล้วล่ะสิว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้เขามีดีอะไร

ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าขายดีเนี่ยขายดีขนาดไหน
แล้วแต่ขายดีมากหรือดีน้อย เอาดีน้อยก็ประมาณร้อยกว่าชาม เอาดีน้อยก่อน
กว่านี้ได้แน่นอน เกือบทุกวันได้แน่นอน ต้องได้ ต้องได้
เอาขายดีมากล่ะ สองร้อยอัพ สองร้อยอัพ ครับ
ช่วงไหนขายดีสุด สิบเอ็ดโมงยันเที่ยง สิบเอ็ดโมงยันเที่ยง เที่ยงครึ่งหรือบ่าย
สี่โมงครึ่งก็หยุดได้ละถ้าวันไหนขายดีก็อาจจะเป็นสามโมงแล้วแต่
ถ้าหมดเร็วก็เลิกเร็วใช่ครับผมหมดช้าหน่อยก็เลิกช้าหน่อยครับผม.
เอาล่ะขายดีขนาดนี้ต้องอยากจะรู้แล้วว่าเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่ไหน
พูดถึงน้ำซุปก่อนน้ำซุปนี้เราทำยังไงใส่อะไรมาบ้าง
ใส่ครับผมใส่ครับผมจะมีส่วนประกอบของน้ำตาลที่เราคั่วให้มันหอม น้ำตาลอ๋อน้ำตาล
เอาน้ำตาลไปเคี่ยวให้มันหอม ครับผมเออเคี่ยวให้มันหอมแล้วมันก็
แล้วก็มาปรุงรสเอาอ่ามันถึงจะได้สีนี้ นอกนั้นผมยังเห็นมีมะระใส่ไป
นี้ด้วย ใช่ไหมมีใบเตยด้วย ครับผม ใบเตยเพื่อทำให้มันหอมขึ้น
ใบเตยให้มันหอมนะครับผมแล้วก็มีตีนกงตีนไก่อะไรก็ว่ากันไป
ใส่เข้าไปให้หมดตุ๋นอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อย
รสเรียบร้อยแล้วครับเนื้อไก่ล่ะวิธีการเลือกไก่ของเราเลือกไง
ก็เลือกที่มันตัวที่มันอ้วนนะครับ เป็นไก่สายพันธุ์อะไรรู้ไหม
ไก่แก่ ไก่แก่ไก่มีสามอย่างคือไก่อ่อนไก่อ่อนคือไก่พวกนี้ที่เอามาตุ๋นไก่แก่เหรอ
ไก่อ่อนคือไก่มาตุ๋นแล้ว ก็ไก่ตอนก็คือไก่ที่เขาไก่ทำข้าวข้าวมันไก่
อ่าฮะอันนั้นไก่ตอน ไก่แก่ นี่คือไก่แก่ นี่ก็คือเนื้อมันจะเหนียวเนี่ย
มันจะเหนียวหน่อยเวลาเวลาหั่นก็จะเป็นชิ้น ไก่แก่นี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่เขาเขียนเอาไว้ในบินว่าเป็นไก่แก่
คือเวลาเราไปสั่งฟาร์มไก่ก็บอกเอาไก่แก่ถูกต้องครับผม
เพราะจะได้เนื้อที่เหนียวเหนียวและนุ่มและนุ่ม
ไก่พวกนี้มันจะมีพวกมีพวกไข่ไข่อ่อน อ๋อมีไข่ตัวนี้อ่า
ครับผมมีเครื่องในอะไรอย่างเงี้ยคือกินได้ทุกส่วนว่างั้นเถอะ
แล้วก็ไก่ตุ๋นอันนี้ไก่ตุ๋นเราใช้ไก่อ่อน ใช่ไก่อ่อน
แล้วการปรุงรสยังไง อ่าการปรุงรสของเรายังไง ขาไก่อ่อน
รสก็ใส่เครื่องปกติเครื่องพะโล้เครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ก็อุ่นไปเรื่อยเลยครับก็คือพร้อมรับประทานแล้ว
ปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับอะเส้นเรามีเส้นอะไรบ้างทางร้าน
เส้นเล็กเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นใหญ่แล้วก็บะหมี่
แล้วก็บะหมี่นะเส้นไหนได้รับความนิยมสูงสุด เส้นเล็กครับผม
เอาเส้นเล็กไก่ทุกอย่างใส่ทุกอย่างเลยเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะจะทำเลยครับ
ความอร่อยจากก๋วยเตี๋ยวไก่ชามนี้จะไปถึงมือคุณน็อต
เราไปฟังการการันตีรสชาติจากเหล่าลูกค้าขาประจำกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ว่าอะไรกันนะที่ทำให้พวกเขายอมอดทนต่อแถวรอทานกันนานขนาดนี้
ก็มากินบ่อยครับ ชอบน้ำซุปครับ น้ำซุปอร่อย

เคยมารอนานสุดครึ่งชั่วโมง ปกติผมจะกินเส้นเล็กประจำ
คือไปกินที่ไหนมันไม่เหมือนที่นี่
กินมานานแล้วค่ะเขาขายมาเกือบสิบปีแล้วนะที่นี่
ที่พี่ไปกินมันน้ำซุปมันไม่ค่อยอร่อยนะแต่ที่นี่เจ้านี้เขาอร่อยจริงๆอะ
แฟนก็บอกว่าไปกินที่อื่นก็ไม่เหมือนเจ้านี้
เจ้านี้เขาจะรสชาติเขาจะกลมกล่อมอร่อย

แม้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำซุปของที่นี่เด็ดขนาดนี้
ถึงตานักเล่าเส้นของเราได้พิสูจน์ความอร่อยกันบ้างแล้วล่ะค่ะ
ฝากเฮียน็อตเนี่ยซดน้ำซุปให้เกลี้ยงชามแทนพวกเราด้วยนะ
เห็นแล้วแบบหิวมากเลยอะ
มาแล้ว สวัสดีครับแม่นั่งเลยครับผมอ่าโอเค ค่ะ
แม่ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อวันค่ะ ค่ะ แม่วันนะเรียกแม่ วันนะอันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
ไก่ทุกอย่าง เมนูที่ขายดีที่สุดของทางร้าน ร้านมีชื่อไหมครับ ค่ะ ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ออสกลางซอยเจริญใจเนี่ยค่ะ ค่ะ เอาล่ะเราจะเริ่มชิมแล้วนะ
โดยไม่ปรุงเลยทั้งสิ้นนะรายการเราเนี่ยนะฮะจะต้องไม่ปรุง ค่ะ
ต้องอร่อยจริงจริง ไม่อร่อยเราไม่มาถ่าย ต้องอร่อยด้วยกันที่ทำจากฝีมือของ เจ้าของร้านจริงจริง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดันไหมเนี่ย ลองเลยค่ะ
น้ำซุปเนี่ยมันหวานนะ ค่ะ มันหวานจากที่เราเอา กระดูกเนี่ยนะ น้ำ กระดูกไก่
ใช่ไหมกระดูกไก่เนี่ยนะ ไปต้ม นานนานต้มตั้งแต่กี่โมง
ตีสี่เนี่ยค่ะ ต้มไก่ ทั้งตัวเลยนะคะ ค่ะ ตี สี่นี่ ลุกขึ้นมาต้มไก่ทั้งตัวแล้ว
เราเริ่มเลาะกระดูกกี่โมง ต้มไก่นี้สองชั่วโมงแล้วก็มาเลาะกระดูก
เพราะว่าต้องไปไก่นี่มันเป็นไก่ไก่พันธุ์ไงคะต้องต้มสองชั่วโมงใช้เวลาหน่อย
ต้มถ่านที่บ้าน ค่ะ ต้มถ่านด้วยเหรอ ทำไมถึงไม่ใช้แก๊สอะ
แก๊สอาจจะเร่งมากแล้วมันหนังไก่มันจะไม่กรอบอะไรอย่างนี้ค่ะ อ๋อ
นี่เทคนิคอีกอันหนึ่งนะเมื่อกี้ออสไม่บอก
คือต้องต้มด้วยเตาถ่านเท่านั้น
ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นเตาแก๊สเดี๋ยวเราไปเร่งน้ำมากอะ
นี่ก็เพราะว่ามันเป็นไก่ ไก่พันธุ์แล้วก็
อาจจะใช้เวลาต้มนานหน่อยสองชั่วโมงนะคะ
ทีเด็ดมันอยู่ที่เนื้อไก่นี่เอง ค่ะ
มันไม่เละ ค่ะ มันเหนียว แต่ในความเหนียวมันมีความนุ่มอยู่ด้วย
แม่ถามถึงที่มาที่ไปของร้านก่อนเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ที่แรกเนี่ยปั่นสามล้อนะคะเนี่ยสามล้อคันนี้แหละค่ะ
คันนี้เลยเหรอ ปั่นขายอยู่แถวไหน ค่ะ ซอยปีดีสามสิบเอ็ดนี่แหละค่ะ
อยู่ระแวกเนี้ย ค่ะระแวกนี้แหละค่ะตั้งแต่สมัยคุณพ่อเขานะคะ
ตั้งแต่คุณพ่อเลยเหรอค่ะก็เลยสืบทอดกันมาต่อไปใช่ไหม
แล้วพ่อไปเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวไก่มาจากไหนอะ ก็มาตั้งแต่เพื่อนฝูงเขาหรือพ่อ
พ่อเขาสมัยแต่ก่อนแล้วเป็นญาติญาติกันนี่แหละ ค่ะ ค่ะ ครับ ก็เลยได้สูตรมา
มาสร้างอาชีพของตัวเองโดยการขายก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศสมัยก่อนแถวนี้เป็นยังไง ค่ะ
วุ่นวายแบบนี้ไหม ยังเป็นป่าอยู่เลยนะคะเนี่ย ค่ะ ตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่เลยเหรอ
แล้วร้านเราก็ปั่นจักรยานขายไปเรื่อย ปั่นค่ะไม่ได้ตั้งนี่ปั่นแบบ
ปั่นไปจอดตรงนี้ตรงโน้นทีตรงนี้ทีอย่างเงี้ยพ่อพ่อก็เป็นคนปั่นนะคะ
แล้วก็เป็นป่าหมดเลยแล้วก็ทางบ้านก็จะโบกโบกเรียกเอ้ยมาทานมาทานแวะทานหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็จะจอดตรงหัวมุมนะลูกค้าแบบวันแรกก็ อาจจะมาเรื่อยๆที่วันที่สองมาเขารู้ว่าเราจอดที่นี่
แบบว่าเป็นล้อเลื่อนอะไม่ได้จอดประจำ ค่ะ ก็คือลูกค้าก็เดินตามกินแหละ
เคยบอกทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นปากต่อปาก
ค่ะเอ้ยก็ยี่สิบสี่ปีอะสรุปเปิดขายมากี่ปีแล้วตั้งแต่ปั่นจักรยาน

ค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะมาตั้งร้านตรงนี้

รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็เกือบสามสิบปีที่ขายมา ก็มาเรื่อยอย่างนี้แหละครับ
เริ่มขายดีเนี่ยที่คนเริ่มรู้จักในย่านระแวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
มาตั้งเลยนะคะตั้งแต่ปีที่มาจอดเลยก็ลูกค้าก็แน่นตลอดตั้ง

มีค่ะ แต่ว่ารู้สึกมาก็แน่นอย่างนี้ตลอดก็เยอะอย่างนี้ต
คิดว่าอะไรทำให้ร้านเราขายดีอะ
ก็เป็นอยู่ที่น้ำซุปหรือว่าให้ อาจจะขายแบบว่าคนสัญจรไปมาแบบราคากันเองอะไรอย่างนี้นะคะ

มาขายที่แรกสิบสอง สิบสองบาท

ค่ะสามสิบห้าพิเศษสี่สิบ
พิเศษสี่สิบแล้วก็ให้เครื่องแบบนี้เลย
แน่นแน่นแบบนี้เต็มเต็มแบบนี้เลย แน่นแน่นแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหราคาไม่แพงจริงนะฮะนี่แหละถึงได้ครองใจคนระแวกนี้กันมาอย่างช้านาน

ลูกค้าทุกท่านที่มาที่นี่มาวันแรกก็
มาพอมาทานวันแรกวันที่สองก็มาปกติเหมือนเดิมค่ะ

ค่ะมาวันแรกวันที่สองก็ต้องมาอีกนะคะ
ความสะอาดล่ะบางทีกลางข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนไม่กล้ามาทาน
ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวนะคะต้องสะอาดด้วย

เพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดเนี่ยรับประกันได้

ขับผ่านอย่าผ่านเฉย

ขอบคุณมากครับพี่น็อต
เห็นคุณน็อตทานอย่างอร่อยแบบนี้
ก็อดท้องร้องตามไม่ได้
ขอไปหาอะไรทานแก้หิวก่อนแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวกลับมาให้คุณน็อตทรมาน
ด้วยเมนูเส้นหน้าตาน่าทานกันต่อในช่วงหน้าจ้า
สวัสดีครับ